คือคุณยายอายุเก้าสิบบอกโอ๊ยเหม็นเหล้าเหลือเกิน
ปรากฏว่าลูกชายคุณยายอายุประมาณสักสี่สิบฮะหงุดหงิด
เลยไปบีบคอบีบคอแล้วกระชากคอเสื้อแบบนี้ฮะ
เสร็จปั๊บเนี่ยพี่สาวของผู้ชายคนนี้มาเห็นเสร็จ
ก็เลยเอามีดเนี่ยมาฟันบอกว่าเฮ้ยทำกับแม่อย่างนี้ได้ยังไง
ดูครับที่เราต้องเบลอสีและย้อมภาพไว้แบบนี้
คอเวอะเลยฮะ มีดฟัน ฉับ คอเวอะแผลลึกนะ และ นอกจากนั้นคุณขวัญคุณผู้ชมอุ้ยเลือดใช่ไหมคะเนี่ย โอ้ โห
หูข้างซ้ายของผู้ชายคนนี้ขาดแหว่งเลยครับ

ผู้ชายคนที่ไปบีบคอแม่วัยเก้าสิบแล้วโดนพี่สาวเอามีดมาฟันฉับเศษหูขาดมาแบบนี้
แล้วก็คอเป็นแผลเวอะเนี่ยชื่อว่านายสมพรอายุสี่สิบปีครับ
แล้วบริเวณแผลที่คอนะลึกประมาณหนึ่งนิ้วแล้วยาวประมาณสักสามนิ้วครับ
นี่นะฮะนำตัวส่งโรงพยาบาลครับคนก่อเหตุก็คือพี่สาวของเขานั่นแหละครับ
ชื่อว่าคุณทิพย์ประภา จากการสอบถามคือในบ้านหลังตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ
บ้านหลังนั้นเนี่ยมีคุณยายอายุ เก้าสิบ แล้วก็ลูกชายนายสมพร แล้วก็มีหลานสาวครับ ค่ะ
หลานสาวเนี่ยชื่อว่าคุณสุปราณีอายุ สามสิบเก้า เดินทางกลับมาบ้านที่กบินบุรีช่วงปีใหม่เนี่ยแหละครับ
คุณสุปราณีเป็นลูกสาวของคุณทิพย์ประภา ลูกของพี่สาวผู้ชายคนนี้ฮะอยู่ในบ้านด้วยกัน อืม
เธอบอกว่าพายายไปเข้าห้องน้ำพอออกมาเสร็จปั๊บยายก็บ่นบอกเอาผ้านี้ไปซักให้หน่อยได้ไหม
มันเหม็นเหล้าอะกลิ่นมันคลุ้งไปหมดเลย ทันใดนั้นครับนายสมพรลูกชายคุณยายได้ยิน อา
นี่เป็นแม่นี่เป็นลูกกันใช่ไหมเนี่ยทำไมมาพูดแบบนี้
แล้วเริ่มโมโหครับเริ่มโมโหเสร็จปั๊บทำรุนแรงกับคุณยาย
ไม่ยอมครับคว้ามีดขอฟันฉับไปสามครั้งเข้าทุกแผลเลยฮะ

ไปเข้าห้องน้ำจ้ะไปเข้าห้องน้ำหนูก็เลยได้ผ้าผืนนั้นมา ยายบอกเอาไปซักหน่อยซักให้หน่อยเพราะมันเพราะมันเหม็นเหล้ามันมีเหล้าติดอยู่ จ้ะเหล้ามันหกใส่ พอออกมาจากห้องน้ำแกก็มานั่งอยู่ตรงนี้ล่ะ นั่งอยู่ตรงนี้แล้วแกก็พูดบ่นไปตามภาษาแกนั่นแหละตามภาษาคนแก่ ผู้ก่อเหตุเขาได้ยินเขาก็เลย
เป็นแม่ไหมเจ้าเป็นแม่คอยบอแกก็พูดภาษาลาวอย่างนี้จ้ะ พอถามเสร็จก็บีบคอเลยครับ

ฟันฉับไปสามครั้งด้วยกัน

น้องทำแบบนี้ไม่ถูกต้องเลย
เล่าให้ฟังเพิ่มเติมแบบนี้ที่โรงพยาบาลครับ
แล้วทีนี้ที่เกิดเหตุการณ์พอพูดแล้วฉันก็ได้มีดเขาก็เข้าไปสวนก็อยู่กับหลาน ทีนี้เขาทำร้ายยายเนี่ยเขาอยู่กับลูกสาวฉัน อยู่กับลูกสาวป้า แล้วทีนี้เขาไปผลักยายยายจะเอาผ้าขี้ริ้วไปถูโต๊ะแต่ตรงที่แกนอนเล่น แกถูอย่างนั้นทุกวันแกจะนอนเล่นตรงนั้นทุกวัน เขาจะทำร้ายยายใช่ไหม อ๋อ ครับ
ทีนี้ลูกชายเดินไปจับคอข้างหลัง ให้ดูด้วยว่าจับคอดึงแบบนั้นเสร็จ

คุณยายอายุเก้าสิบที่โดนลูกชายมาบีบคอ

ลูกเองก็เจ็บและหนักกว่าแม่ด้วยนะครับ

ในขณะที่ทางตำรวจโรงพักกบินบุรีนั้น

แล้วเก้าสิบแล้วมาเจอแบบนี้ฮะ

แผลในใจคนที่ทำเป็นลูกด้วยเนี่ยครับ

เดี๋ยวมีความคืบหน้ารายงานให้ทราบต่อไปครับ